ชีวันนะคะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วันสยามนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็มีกิจกรรมที่รอพวกเราอยู่เพียบเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยนะคะว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดบริการแนะนำสินค้าของขวัญค่ะ
ก็คือเราจะนำตัวอย่างสินค้าต่างๆ มาตั้งโชว์ตรงนี้ หรือถ้าคุณลูกค้าสนใจก็คือแจ้งทางเราได้เลย
สามารถชำระห่อของขวัญตรงนี้ได้ครบทีเดียวเลย
ก็คือเราจะรวมทุกแบรนด์ไว้เลย

พอดีต้องซื้อของขวัญให้หลายคนมาก
กลุ่มแรกก็คือเพื่อนมหาลัย
กลุ่มที่สองก็คือเพื่อนๆนางแบบหรือพี่ๆ ในวงการนะคะอืม ค่ะ
กลุ่มที่ สาม เพื่อนๆสาย dance
แล้วก็ที่สี่ก็คือครอบครัว
ก็เลยอยากจะให้พี่แนะนำหน่อยนะคะว่า ได้เลยค่ะ

กลุ่มของเพื่อนมหาลัยเราจะขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยดีกว่า

ค่ะ ต่อไปเป็นของขวัญให้สำหรับเพื่อนนางแบ

เปอร์เซ็นต์เลย เพื่อนสาย dance Target ต่อไปเพื่อนสาย dance

สามารถ ตั้งเวลา จับเวลาอะไรอย่างนี้ได้ โอ้โ ห

ค่ะ ใชค่ะ น่ารักมากเลยค่ะตัว่ นี้ งั้นสนใจอันนี้
เมื่อกี้เราได้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือครอบครัวค่ะ โอ้ว้า ครอบครัวตัวนี้เลยค่ะ

ค่ะน่ารักมากเลยค่ะ

ถ้าเราไม่ได้ห่อของขวัญกันนะคะ

ซึ่งแปลว่าเลือกได้ทั้งการห่อของขวัญ

ใครที่อยากห่อของขวัญไม่เหมือนใครเลยนะคะ

ติดสติกเกอร์ได้หรือว่าเป็นคำเขียนได้
งั้นเราลองมาถามพี่กันเลยนะคะว่า
ครับผมเราสามารถที่จะเลือกรูปแบบนะครับ
มีสองไซส์ครับหกเซนกับแปดเซน อ่า
เช่นอยากจะได้ตัว J นะครับ

แล้วก็มีแปะน้องวัวไว้ด้วยนะคะ

ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมีพี่พนักงานมาถ่ายวิดีโอเราว่า
แล้วหลังจากที่พี่เขาได้ถ่ายวิดีโอเราไปแล้วนะคะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบวิดีโอแทนการ์ดได้เลยนะคะ
ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ของหนูทำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
คนก็จะได้ไม่ลืมว่าของขวัญนี้มาจากใครค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาลองแกะให้ดูกันเลยนะคะ
นี่นะคะกล่องของขวัญของหนูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าด้วย Moments of Joy ค่ะ
ตอนนี้นะคะของขวัญหนูก็ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปถ่ายรูปสวยๆข้างในเลยก็ขอ